รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย ที่บ้านลุงอยู่ด้วยกันแปดคนครับอยู่ในบ้านหลัง เล็กๆเนี่ยครับข้างในมันไม่พอนอนครับผมก็เลยมานอนกับป้าข้างนอกเนี่ยครับความฝันของลุงกับป้าก็เริ่มใกล้เข้ามา
เมื่อคนโตเรียนจบปริญญาตรีนิเทศ ส่วนลูกชายคนที่สองก็ไปเรียนต่อที่กรุงเทพปริญญาตรีคณะวิศวะเรียนไปได้ประมาณหนึ่งปี เขาก็เริ่มมีอาการปวดท้อง
เขาบอกว่าไตลูกชายสองข้างน่ะฟอหมดเลย
ไตไม่มีประสิทธิภาพในการทำงานแล้ว
แม่รู้สึกผิดที่ว่าเราเป็นกรรมพันธุ์ที่ให้ลูกเขาเป็นโรคไต
เพราะเราไม่รู้ว่าโรคไตมันเป็นกรรมพันธุ์ได้
อยากปลอบใจเขาว่าหนูจะเป็นยังไง
แม่ก็ดูแลหนูตลอดจะดูแลไปเรื่อย

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้าย

แข่งขันตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ

คุณผู้ชมที่เคารพทั่วประเทศเลยนะครับ
ที่กำลังรับชมไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง อยู่ตอนนี้แน่นอนที่สุดนะครับ
ครับเป็นรายการเดียวนะครับที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับไม่ต้องร้องดีไม่ต้องร้องเพราะร้องครบ๑๐เพลงรับไปเลย๑ล้านบาท
คุณป๋าค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องของความหวังเนี่ย เวลาเราหวังสิ่งต่างๆส่วนใหญ่ทุกคนก็ต้องหวังสิ่งที่มันดีๆ ครับ
สิ่งที่ประสบความสำเร็จ แน่นอนทุกคนทุกวันนี้ที่ทำงานกันอยู่ก็อยู่กันเพื่อความหวัง ว่าจะมีชีวิตที่ดีมีบ้านมีรถมีครอบครัวมีลูกเต้าที่เรียนสูงๆเรียนดีๆมีชีวิตดีๆ ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าชีวิตไม่เป็นอย่างที่หวังไว้ล่ะคะคุณผู้ชม นอกจากจะไม่เป็นอย่างที่หวังไว้แล้ว ยังเลวร้ายกว่านั้นอีกค่ะ
อยากให้คุณผู้ชมชมภาพเรื่องราวชีวิตของครอบครัวนี้ไปด้วยกันนะคะคุณผู้ชม เชิญครับ สวัสดีครับลุงชื่อลุงปุ่นชื่อจริงนายประสาทนามสกุล
อาชีพพนักงานขับรถเทศบาลเมืองมาบตาพุดขับรถ

ผมก็เลยมานอนกับป้าข้างนอกเนี่ยครับ
ตีเป็นฝากระเบื้อง ที่เขาทิ้ง
ก็เอามาตอกแล้วก็ใช้กาวทาตรงรอยรั่ว

ป้าชื่อป้าเล็ก เป็นแฟนของลุงปุน
มีอาชีพรับจ้างทำอวนปู

เขาเอามาให้เราเขาจะเอามาเป็นผืน
ถ้าทำทั้งผืนมันก็ได้ผืนละร้อย
ถ้าเราทำแค่ซีกเดียวเราก็ได้แค่ห้าสิบบาท
ความฝันของลุงกับป้าก็เริ่มใกล้เข้ามา
เมื่อคนโตเรียนจบปริญญาตรีนิเทศ
ส่วนลูกชายคนที่สองก็จบปวส.

ตอนที่เรียนวิศวะอยู่ผมมีอาการปวดท้อง
มันเหมือนกับว่ามีมีลมในกระเพาะเยอะครับ
แล้วมันปวดเกร็งมาก
ก็เลยแบบโทรหาพ่อให้มารับ
เริ่มมีอาการหนักขึ้นหนักขึ้นแล้วก็หลับแบบสลบไปเลย

พอไปถึงกรุงเทพลุงกับป้าก็ขึ้นไปดู
เปิดประตูห้องเข้าไปเขานอนฟุบอยู่กับเตียง

ก็เอาเข้ามานอนบ้านคืนนึง
เช้าก็ไปโรงพยาบาลต่อหมอเขาให้กลืนกล่อง

เขาก็เลยวินิจฉัยว่าน่าจะเป็นโรคไต
เขาบอกว่าไตลูกชายสองข้างน่ะฟอหมดเลย
ไตไม่มีประสิทธิภาพในการทำงานแล้ว
สงสารครับพอเขารู้ว่าเขาเป็นโรคไตเขาก็ร้องไห้
เขาคงคิดว่าเขาหมดอนาคตแค่นี้
จริงเราเสียใจครับเสียใจมาก
ความฝันของลุงกับป้าอยู่ตรงตรงเขาสามคน
มันกลางคืนมันมืดไม่มีใครเห็นผมก็ร้องไห้คนเดียว
ไม่อยากให้ใครเห็นเราท้อแท้เราเหนื่อยหน่ายเราไม่อยากสู้ชีวิต
แม่รู้สึกผิดที่ว่าเราเป็นกรรมพันธุ์ที่ให้ลูกเขาเป็นโรคไต
เพราะเราไม่รู้ว่าโรคไตมันเป็นกรรมพันธุ์ได้
อยากปลอบใจเขาว่าหนูจะเป็นยังไง
แม่ก็ดูแลหนูตลอดจะดูแลไปเรื่อย
ตัวเองไม่มีกินก็ไม่เป็นไร
ก็ให้ลูกได้กินได้ อยู่

จริงหมอให้ฟอกสามครั้งครับแต่ว่าค่าใช้จ่ายเราไม่มี
ไปรถโดยสารก็ไม่ได้เพราะว่าเขาจะเป็นลม
มันต้องมีรถเช่าไป เพราะว่าการฟอกเลือดมันจะทำให้
เจอแดดเจออะไรมากๆก็เป็นลมได้
ตอนนี้ฟอกมาหกปีแล้วครับ
นี่แหละครับลูกชายคนที่เป็นโรคไตชื่อจริงชื่อปริญญาครับ
เพราะผมอยากให้เขาได้รับปริญญาสมชื่อผมก็เลยตั้งชื่อตอนเล็กๆว่าปริญญาครับ
รักครับรักลูกรักทั้งสามคนเลยครับรักเท่ากันเลยครับ
อยากให้ทุกคนมีอนาคตที่ดีแต่ตอนนี้มันก็ หมดความหวังครับ
พอลูกชายคนกลางป่วยคนเล็กก็เลยไม่ได้เรียนต่อเรียนจบแค่มสามก็ต้องออกมาทำงานช่วย ครอบครัว
พ่อรักหนูนะ ตั้งใจรักษาตัวให้ดี จะได้ไปเรียนต่อ
ขอบคุณพ่อที่ช่วยดูแลแล้วก็ช่วยทำหลายอย่างให้ค่ะ

แต่ก็เก่งที่สุดสำหรับผมครับ

ลุงอยากได้เงินมาใช้หนี้นอกระบบครับ
เป็นหนี้นอกระบบอยู่แปดหมื่นครับ
ยืมมารักษาลูกตอนที่ลูกป่วยนะครับ

ให้แต่ดอกเดือนละแปดพันแปดพันครับ
ถ้าหมดหนี้นอกระบบได้
ชีวิตครอบครัวน่าจะดีขึ้นกว่านี้เยอะเลยครับ
สำหรับลุงชีวิตลุงก็คือ
ครอบครัวลูกเมียคือชีวิตของลุงเลยครับ

แต่ได้ลมหายใจลูกคืนมาก็เกินพอ
ขอเชิญพบกับลุงปุ่นครับ

สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณลุง

เรียกลุงปุ่นดู ดีไหม

อายุก็คงเรียกพี่กันได้เนอะ
ครับวันนี้คุณลุงปุ่นหรือพี่ปุ่นนะครับ
ก็มีมาเชียร์สองท่าน
ก็คือภรรยานะครับป้าเล็กนะครับ
แล้วก็ลูกน้องปั่นนะครับ

ไม่ค่อยได้ยินไม่เป็นไรครับเดี๋ยว

เดี๋ยวถ้าเกิดยังไงคุณแม่ช่วยบอกลูกด้วยนะ

ดูภาพชีวิตเมื่อสักครู่นี้นะ

มันมีเรื่องเยอะแยะ

จ้ะ มันแน่นในอก

มันมีอะไรหลายอย่าง
ทนเหนื่อยยากกับลุงมากี่ปีแล้วป้า
กี่ปีแล้วสามสิบปีแล้วมั้ง
ตอนนี้ลูกชายคนโตสามสิบแล้ว

ก็ไม่ไม่มีใครดื้อครับ

ให้เรียนก็คนโตจบปริญญานิเทศ

เพราะว่าผีเขาป่วยไม่มีตังค์ส่ง

ที่ฝันเลยก็คืออยากให้ลูกทุกคน

มันมีอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจเรา
ผมเองเรียนจบป สี่
แล้วก็ทำงานลำบากทำงานในสวนในไหล่
ก็เลยตั้งความหวังกันคุยกันว่า
เดี๋ยวจะให้ลูกเรียนให้สูงที่สุด

สบความสำเร็จอย่างที่เราตั้งใจไว้

จบปวส แล้วก็มาต่อปริญญาตรี ค่ะ เหมือนที่เราตั้งใจฝันไว้เลยในชีวิตของคุณพ่อคุณแม่ทั้งคู่ก็ดูจะราบเรียบดีถึงจะเหนื่อยก็ตาม นี่ ครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกความหวังของคุณพ่อคุณแม่
คุณลุงถึงได้มีปัญหา
เกือบจบปีอะครับเขาก็เริ่มปวดท้องเขาก็โทรไปบอกว่าพ่อหนูปวดท้อง
ก็ให้ยาเหล็กโรคกระเพาะมาเขาก็กลับมาเรียนต่อ
พอเรียนต่อได้สักเดือนฟ้าเขาก็โทรไปอีก

บอกคุยกับแม่เขาด้วยผมด้วยแล้วก็เขาด้วย
คุยโทรศัพท์ผมอยู่ระยองเขาอยู่กรุงเทพ ค่ะ
คุยไปคุยมาเขาก็หายไปเลยจากโทรศัพท์

ก็ คุยกับแม่เขาบอกว่า แม่มึงลูกสงสัยแย่ว่ะ

แล้วเห็นลูกนอนสลบอยู่ในห้อง
ตกใจมากอะเพราะปกติคนเราจะหน้า

เห็นเขาหน้าเขาซีดแบบกระดาษอะ
ปลุกเขาบอกปานปานเป็นยังไงถามเขาเขาบอก
แม่หนูไม่ไหวแต่เขาก็ยังจะสอบ
จะขอไปหาหมอแล้ว กลับมาสอบต่อ
แล้ววันนั้นคุณแม่ก็คือไม่ยอมให้สอบแล้ว

วันนั้นเหตุการณ์เป็นยังไงปวดท้องเยอะ
มันปวดปวดเกงนี้ในท้องอะครับ
รู้สึกคือแขนขาไม่มีแรง

แล้วก็จากนั้นก็คุยกับพ่อได้สักพัก
มันก็เผลอหลับไป

ที่เราไปหาที่โรงพยาบาลที่ระยอง
เขาก็ตีว่าเราเป็นโรคกระเพาะอาหาร

หลังจากนั้นที่สลบไปแล้วคุณพ่อคุณแม่มาถึง

เขาก็ให้คืนกล่อง คืนกล่องเข้าไป

ไม่มีอะไรเลย ครับเขาก็เลยวินิจฉัยใหม่เจาะอะไรต่ออะไรเขา ปกติดี
ครับเจาะน้ำในร่างกายไป

ไปตรวจ ไปตรวจแล้วก็เขาเรียกอะไรไปอัลตราซาวด์หรืออะไรนะ

นั่นแหละเขาก็เลยมาบอกว่า ลูกไอ้ไม่มีไตแล้วนะสองข้างเลย
ฮะไม่มีไตแล้วนะ

แล้วตอนที่ไปตรวจคือใช้งานไม่ได้แล้ว

เดี๋ยวนะอยู่ดีไตคนเราฝ่อด้วยสาเหตุอะไรได้บ้างคะคุณลุง
กรรมพันธุ์ เขาบอกเป็นกรรมพันธุ์

ก็เลยทบทวนไปได้ว่าในบ้านเรามีใครเป็นบ้าง
มีใครเป็นบ้างป้าเล็กคุณแม่ มีแม่มีหลานแล้วก็
ตอนนี้หลานเป็นอีกคนแล้ว
แล้วก็ลูกชาย ครับ อายุ ยี่สิบกว่า ป่านจากวันนั้นที่ไปหาหมอแล้วหมอบอกไตฝ่อณ
ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่ล่ะคะ

วินาทีที่เรารู้ว่าตัวเองเป็นโรคไต รู้สึกยังไง?
ตอนแรกยังไม่รู้ว่าโรคไตมันจะรักษาหายได้ไหม
ก็เลยยังพอมีความหวังอยู่บ้างครับ
ก็คิดว่ารักษาหายแล้วก็ไปเรียนต่อได้
แต่พอหมอเขาพูดไปเรื่อยมันก็เริ่มรู้สึกแบบว่า

คือผมมีความตั้งใจว่า
อยากจะเรียนให้จบปริญญาแล้วก็สอบข้าราชการ
เพื่อให้พ่อกับแม่ได้อยู่สบายครับ
แต่ว่าพอมันเป็นแล้วมันก็หมดหมดหวังทุกอย่าง
ปุ่นพอเป็นอย่างนี้แล้วคุณหมอ
ท่านบอกกับลุงปุ่นว่าไงบ้างเรื่องลูกชายของเรา

ก็อาจจะมีโอกาสหาย
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีคนบริจาคไต
ตรงกับเซลล์เลือดเกล็ดเลือด
อันนี้เขาถึงจะไปเปลี่ยนได้

ของผมเองเปลี่ยนกับเขาไม่ได้
ไม่ตรง เปลี่ยนได้กับของแม่ ไม่ตรง

เขาไม่เอา แม่เคยบอกเขาแล้ว เขาไม่รับของแม่ ปั่นเขาไม่เอา
บอกเอาไตแม่ไหมเขาบอกเขาไม่เอา
เขาขอรอบริจาคดีกว่า
ปั่นวิธีฟอกไตนะตอนนี้คือทำยังไงบ้างคะ

ใช้เข็มเจาะเลือดที่แขนนะครับ
แล้วก็เลือดจะเข้าไปที่เครื่อง

ตอนนี้เจาะไปที่แขนห้าปีนี่เจาะตรงไหนบ้างแล้ว
เจาะตรงไหน เคยเจาะที่คอครับขอดูได้ไหมครับ
ภายนอกก็คือปั่นก็คือดูปกติมากเลยนะ

นี่คือผลจากการเจาะที่เราจะต้องฟอกไต

เส้น เส้นครับเส้นจริงเส้นเลือดจริงครับ เส้นเลือด
ปั่นต้องทำฟอกไตวันละกี่รอบครับ

จากสภาพจิตใจของคนเป็นพ่อเป็นแม่

ลุงก็ต้องรวบรวมพลังสูดหายใจลึก
เพื่อประคับประคองลูกด้วย ใช่ครับ
ปลอบใจลูกว่ายังไงบ้างอะคะ

เพราะว่าคนเรามันไม่มืดตลอดครับ

วันข้างหน้ามันอาจจะหายอาจจะดีกว่านี้

หมดเงินไปกับการรักษาลูกเยอะไหมคะ

ก็เลยส่งผลกระทบให้ลูกคนเล็กไม่ได้เรียนหนังสือ

ค่ะคุณลุงปุ่นเห็นบอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุการณ์เนี้ย

ไม่ครับมันกลัวเขาเขาเสียกำลังใจ
ถ้าเราอ้อนแอแล้วเขาจะไม่สู้

ไปลองในในป่ามึงอะไรมึงไม่ให้ใครก็เห็น

ถ้าเขาเห็นเราท้อแท้แล้วเขาเขาไม่สู้แน่มองดูแล้ว
ผมก็เลยแข็งไม่ร้องให้เขาเห็น
ปีที่สู้กันมากับเรื่องนี้
ถือว่ามีความ
โอเคโอเคเชิญเชิญเชิญเชิญค่ะ

แล้วแล้วที่เลือดออกในปากนี่คืออะไรคะ
อันนี้เขาเป็นเพิ่งจะเป็น สามสี่ วันเนี่ยครับ
หมอบอกว่าไม่รู้ขาดวิตามินตัวไหน
ต้อง ไป โรงพยาบาล เขา กินอะไรลงไปแล้วมันไม่มีผลในในร่างกาย
เพราะเขาต้องปอกออกหมดเนี้ย

ป้าจ๋าเดี๋ยววันนี้คุยกันนะป้านะ
มีอะไรที่รู้สึกว่ามันอยู่ในใจ
การพูดก็เป็นอย่างหนึ่งเลยที่ทำให้ ให้เราได้ระบายออก
แล้วสิ่งหนักในใจจะได้เบาลง
วันนี้อยู่ด้วยกันเป๊กแล้วก็คุณป่า
แล้วก็ทางไทยรัฐเนี่ยยินดีมากเลย
ที่ลุงกับป้าสมัครมาในรายการของเรา
เราอยากช่วยให้แบ่งเบา

เราจะไม่รอเราจะแข่งกันเลย
เพื่อให้ลุงมีทุนนะเอาไปสู้

ไม่ว่าจะสู้อะไรก็ตามนะตอนนี้นะคะ

เราจะเข้าเกมกันก่อนจะได้ไม่ต้องรอน้อง
น้องจะได้ใช้เวลาแล้วไม่ต้องรีบด้วยนะคะ
แล้วก็ไปตามนี้เลยนะครับคุณลุงปุ่น

ก็เดี๋ยวมาถามกันก่อนนะครับ
ว่าลุงปุ่นมารายการของเรานะครับ

ต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิต
จากรายการของเราเท่าไหร่ครับ

คุณลุงเงินแปดหมื่นที่อยากได้

ไปใช้หนี้หลอกนอกระบบทั้งหมดเลยครับ
มีหนี้นอกระบบอยู่แปดหมื่น เป็นหนี้มานานยังคะ? ครับ

ก็คือเอามารักษา น้อง ครับใช่
ถ้าหมดหนี้ก้อนนี้ไปได้มันจะดี
ก็ดีขึ้นเยอะแล้วครับเพราะว่าดอกมันเดือนละแปดพัน

ปี ห้าหกปีเดือนละแปดพันครับ

คุณลุงปุ่นต้องร้องเพลงห้าเพลง

เรามีตัวช่วยให้สามตัวช่วยตลอดทั้งการแข่งขันนะครับ
นะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
ก็มาเริ่มกันเลย ที่เพลงแรกเลยนะครับ
เพลงนี้หนึ่งหมื่นบาทก่อนนะครับคุณลุงปุ่นหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่งมาเลยครับ
ลุงเพลงแรกค่ะครับ

เพลงกระเป๋าแบนแฟนทิ้งครับ ของ อ่า
ใช่ของเอกราชหรือเปล่าไม่แน่ใจ

ค่ะอยากให้ได้ ดูท่าแล้ว ตัวช่วยมีทั้งหมดหกแผ่นป้ายนะครับ ได้ครับได้
เลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
ในเพลงแรกนี้คุณลุงปุ่นนะครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

คุณผู้ชมคะนี่จะเป็นอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ที่คุณผู้ชมจะหายใจไม่ทั่วท้อง
ฝากส่งกำลังใจให้ลุงปุ่นกันมาเยอะค่ะคุณผู้ชม

เพลงที่หนึ่งครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่หนึ่งเพลงมาครับ
คนลาจาก
ลาตอนชะตาของพี่ตกต่ำ
กลับบ้านตอนค่ำ
เห็นเพียงห้องเปล่าใจหา
กระดาษแผ่นน้อยเขียนคำว่าลาฝากไว้
อ่านแล้วสุดลงร้องไห้
เป็นไปได้หรือนี่
เหตุผลคนดีเพราะบัญชีเงินพี่ติดลม
ความรักจึงลม ยามจมพี่เสื่อมราศี
หวังเธอเป็นยา รักษายามดวงไม่ดี
แต่แล้วน้ำใจแฟนพี่ ก็มีให้เพียงครึ่งทาง
พี่ไม่ได้เหมือนดังน้องตั้งตารอ
อนาคตเริ่มหักงอ
ถึงรอคงไม่มีหวัง
เจ้าคงอายเพื่อนที่แฟนเขารวยเด่นดัง
แต่พี่มันเฟงมันฟางเหมือนเรือที่รอวันรม
รักคมเมื่อคราวกระเป๋าแบนแบนทุกแฟนที่จาก
มองห้องยามยา

เหลือเพียงกลิ่นหอม
ติดหมอนให้พี่กอดดม
แต่ตัวน้องไปลอยลม

ทุ่งสู้ชีวิต